เอาละ ค่ะเช้าสดใสมาเริ่มกันที่เรื่องของเณรน้อยเณรกรกันหน่อย อ่า
ใช่ค่ะ คุณแม่ของสามเณรกรนะคะ ก็ได้โพสต์คลิปความน่ารักความยาวค่อนข้างยาวนะคะ
ใช้ชื่อว่าเรื่องของเด็กจริงเป็นภาพที่เนรกรแล้วก็เนรปันปัน
ซึ่งเป็นเนรรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะในการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนครั้งนี้
สนทนาตามประสาเด็กแฝงแฝงความน่ารักไว้ด้วยนะคะเป็นอย่างไรไปชมภาพกันหน่อยค่ะ
ใครใครจะสูงกว่าไหม ข้างบนนั่นแหละ ข้างบนนั่นแหละข้างบนเลย ดูดิก็สูงมาก
อ๋อคนคนต้องต้อง
ข้าวอีกเป็นหนึ่งก็ได้ประตู
เขาก็ต้องกินมื้อเดียว

แหมหาอุปกรณ์มาวัดเลยว่าใครสูงกว่ากัน
ค่ะก็เป็นการสนทนาของสามเณรน้อยที่น่ารักนะคะ

ชื่นชมกันนะคะเพราะว่าคลิปเห็นอะไรหลายอย่างค่ะ
เช่นเนรน้อยกรบอกว่ากรจะเป็นพระแล้วนะ
เนรปันก็บอกว่าไม่ได้หรอกกรยังตัวเล็กอยู่

แล้วก็บอกอีกว่าต้องทานข้าวเยอะนะคะ
แต่เนรกรบอกว่าไม่ได้ต้องกินข้าวมื้อเดียว
เพราะว่าเป็นเนรต้อง ฉันมื้อ เดียว ค่ะทั้งนี้ อืมต้องฉันมื้อ เดียวครับ
เนรกรนั้นบวชอยู่นั้นเป็นวัดป่านะคะ

ก็เป็นการแสดงถึงความเข้าใจ
ในวัดปฏิบัติของสงฆ์เป็นอย่างดีของสามเณรกรค่ะ

เพราะว่าคุณแม่ของสามเณรก็ลงคลิปบ่อยนะครับ